ลอยมาลอยกระทง ดวงจันทร์แจ่มนวลชวนลม
พร้อมกระทงเลยค่ะวันนี้คุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรา
วันนี้ขอเป็นนางนพมาศหนึ่งวันนะคะสวยไหมคะ

เอาคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปค่ะ
วันนี้นะคะภาคเหนือภาคอีสานออกไปลอยกระทงได้อย่างสบายเลยช่วงเย็นจนถึงค่ำ
แต่ว่ากรุงเทพปริมณฑลรวมถึงภาคใต้อาจจะต้องพกร่มนิดนึงนะคะ
ที่บอกแบบนี้เพราะโอกาสที่จะเกิดฝนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้
โดยเฉพาะภาคใต้ตอนนี้ฝนตกยาวไปเลยนะคะ
เขาถอยหลังขึ้นไปก็คือลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ลักษณะแบบนี้ทำให้ลมตะวันออกสามารถพัดพาเอาความชื้นเข้ามาได้ เกิดการรวมตัว
กันและทำให้เกิดฝนที่ภาคใต้แต่ว่าฝนณวันนี้นะคะจะอยู่ในระดับกลางจนถึงหนัก
แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่รวมถึงแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลาด้วยนะคะ
เตือนกันต่อเนื่องเพราะว่าพื้นที่ภาคใต้ บางพื้นที่นะยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่นะคะแล้ววันนี้ฝนก็จะตกลงมาเพิ่มเห็นไหมคะฝนตกตั้งแต่ช่วงประจวบคีรีขันธ์ไปจนถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และหนักขึ้น
จนถึงช่วงเย็นจนถึงค่ำใครที่จะไปลอยกระทงรวมถึงเก็บข้าวของ
ไว้ที่เดิมค่ะยังไม่ต้องเอาลงมาส่วนคลื่นนะคะ
วันนี้ฝั่งอันดามันค่ะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
แต่ฝั่งอ่าวไทยนะคะจุดไหนที่มีฝนสูงประมาณสองเมตรค่ะ
ส่วนเรื่องของลมหนาวไปอีกแล้วค่ะไปไหนไม่รู้
สองพันสิบสี่ ยังไม่อยู่เลยนะคะหายไปเลยค่ะ
เหลือแค่ สองพันสิบสอง และเป็นลักษณะของความชื้นที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
แบบนี้ภาคเหนือและภาคอีสานเตือนต่อเนื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องของหมอกค่ะ
ใครขับรถขับราเปิดไฟตัดหมอกเพราะหมอกมีแต่จะหนักขึ้น
แต่ทีนี้การลอยกระทงเป็นแบบไหนช่วงเย็นยังคงไปลอยได้เหมือนเดิมนะคะ
ส่วนภาคกลางค่ะก็คือกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อาจจะมีฝนในช่วงเย็นได้นะคะลอยกระทงก็พกร่มไปด้วย
และเราก็จะต้องเตือนต่อเนื่องเพราะจะยังมีฝนตกลงมานะคะ
นี่คือช่วงทัพสแก่บริเวณหน้าสนามกีฬา น้ำเข้าถนนค่ะ
ท่วมทั้งขาขึ้นขาล่องระดับน้ำสูงยี่สิบเซนติเมตร
สัญจรก็ลำบากเจ้าหน้าที่ต้องลงไปอำนวยความสะดวก
นอกจากนี้ยังมีน้ำท่วมขังอีกหลายจุด
สุดสัปดาห์นี้ใครต้องเดินทางล่องใต้
ระมัดระวังน้ำเข้ามาเติมอีกด้วยค่ะ
ช่วงนี้ลอยกระทงก็ต้องพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่เขาเป็นประเพณียี่เป็งค่ะชาวเหนือเนี่ย
เขาจะเอาโคมล้านหนามาแขวนที่หน้าบ้านต้อนรับเทศกาลลอยกระทง
ทำให้ร้านขายโคมปีนี้กลับมาคึกคักหลังจากที่ไม่ได้ขายสองปีอะค่ะ
และหลายคนบอกว่ายังกลัวโควิด สิบเก้า อยู่เลยอาจจะไม่ออกไปตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ
ก็อาจจะปรับเปลี่ยนมาตกแต่งบ้านร่วมลอยกระทงแบบ New Normal นะคะ
หลายคนบอกว่าช่วงนี้นะมีการลอยกระทงแบบออนไลน์
ไม่อยากไปรวมกลุ่มกันก็ลอยกระทงออนไลน์ก็ได้นะคะ
ออกไปลอยกระทงอย่าลืมพกร่มไปด้วย
และกระทงที่จะเอาไปลอย ใช้วัสดุที่ทำจากธรรมชาติหน่อยนะคะ
เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นใบตองหรือว่าขนมปังนะคะ
โอ้ยแต่ว่าดิฉันวันนี้นะคะขออนุญาตค่ะ
เตรียมตัวตั้งแต่ตีห้านี่แหละค่ะไม่ลบไม่ล้างเท่านั้นแหละค่ะ
หน้าเนอร์อยากสวยแบบนี้ไปลอยกระทง
แล้วก็จะขอลอยแบบคนโสดไปคนเดียวแบบนี้ค่ะ
จ้างทำมาแล้วกระทงใหญ่แบบนี้นะคะ
แล้วเขาบอกว่าหลายพื้นที่จะมีจุดพลุด้วย